ไปดูอีกมุมหนึ่งของการแพร่ระบาดของโรคโควิด

ดิฉันกดคุณกดดิฉันกดคุณกด
แต่ละคนเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามือแต่ละคนเป็นยังไงมา

นั่นสินั่นสิเป็นประเด็น
ทำยังไงอะไม่ให้จุดกดเนี่ย
ใช้มือกด ทำแบบนี้ค่ะไปดูคลิปนี้กันค่ะ ทำไงครับ

จันเปล่งนะครับที่ทำให้กับโรงพยาบาลและก็หน่วยงานอื่นๆที่

ปลอดภัยอีกระดับหนึ่งนะครับเราจะต้องไม่ต้องใช้มือกด
ใช้เท้ากดมันก็จะปลอดภัยถ้าเผื่อคนที่ สัมผัสกับ

แล้วเรามากดต่อไปเนี่ยเราก็จะ
ไม่ปลอดภัย สุด ยอด ค่ะอันไหนล่ะ กดกดแล้วใช่ไหม อ๋อใช้เท้าเหยียบ นั่นแหละแล้วก็มันก็เอออันนี้ดีอันนี้ดี กด แล้วเดี๋ยว เท้า เออใช้เท้าใช้เท้า เหยียบเออ

คานมันก็จะไปกดตรงจุดปั๊ม

เห็นด้วยนะคะที่จะทำแบบนี้ไอเดียดีนะคะ
ก็มาจากของหน่วยงานกองทัพเรือ
แล้วก็โรงพยาบาลโรงเรียนในเรือนะคะ
เอาล่ะ ไปทำเรียนแบบได้นะไม่สงวนลิขสิทธิ์นะ

หักดิบมากอันนี้นี่คือคนชื่นชมแต่อันนี้คนด่าค่ะ
คือนี่มันเป็นรถพ่นยาฆ่าเชื้อ

ยังเยอะกว่าน้ำยาฆ่าเชื้อที่เอามาพ่นเลย
ดูพ่นดิป้อยออกมาอย่างนี้ฮะ

ขับประมาณนี้ถือว่าเร็วนะเพราะมันเหมือนโปรยแบบหายไปเลยอะ
นี่แหละเขาก็เลยบอกว่าอย่าทำเลยเกะกะนะ

และฉี่หมาที่บ้านเนี่ยยังเยอะกว่าเลย
ชาวบ้านพูด อันนี้ก็ชาวบ้าน ใช่ อันนี้เป็นของ พื้นที่ใช่ไหม
ค่ะนะแต่เขาไม่บอกนะว่าพิกัดอยู่จุดไหนอย่างไร

นุนค่ะนุนค่ะส่วนนี้ค่ะหลบไปก่อนเลย
น้องเจลน้องแมสน้องบ้านมาเองนะคะ
อยากให้ดูคลิปนี้จริงแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน

อยู่บ้านค่ะ อยู่บ้านกันป้องกันโควิดกระจายลาลาลาลาลาลาลามามามามาป้องกันโควิดด้วยกันลาลาลาลาลา สุดยอดปรบมือ ให้เลย เออ

ทีนี้พอมันแปลงเนื้อร้องก็มาแปลเป็นน้องเจล
มันทำให้รู้สึกว่าคนเข้าถึงใกล้ชิดได้ง่ายขึ้น

ลอันนี้เป็นบ้านนี่เป็นแมส แมสเออเป็นแมสเออ เออเอาดีเหมือน
กันเนอะดีเหมือนกันเนอะเออ in trend ดีเพลงนี้กำลังดัง นะ ค่ะ เจล ค่ะ เออเออ แกะ แกะออกจากหัวไม่ได้เลย เออถ้า